นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมาอุบัติเหตุค่ะ
รถตู้โดยสารรับคนมาเต็มคันเลยนะคะสิบสามคนสิบสามชีวิตเดินทางมาจากศรีสะเกษ
จะไปส่งผู้โดยสารที่กรุงเทพปรากฏว่าเดินทางมาที่จังหวัดนครราชศรีมาโคราช
ช่วงจังหวะที่เป็นทางโค้งเพรารถด้านหลังมันหลุด
พอหลุดเสร็จปุ๊บรถเสียหลักพุ่งตกข้างทางไปชนเข้ากับสาราที่พักริมทาง
เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีมากไม่มีใครเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
แต่มีคนได้รับบาดเจ็บ สิบสาม คนด้วยกันนะคะ
เกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มของค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่สามสิบธันวาคมนะคะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะนี่คือรถตู้โดยสารสภาพด้านหน้า
อัดชนเข้ากับสาราที่พักริมทางสภาพด้านหน้าพังยับค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณทางโค้งท่าเยี่ยม
จังหวัดนครราชศรีมา
ผู้โดยสารก็อยู่ในรถสักประมาณสิบสามชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำตัวออกมาแล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ทีนี้ตำรวจสพโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมกับกู้ภัย
ก็เดินทางไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะตอนนี้ทุกคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปลอดภัยแล้ว
สอบสวนตำรวจเนี่ยทราบบอกว่าก่อนเกิดเหตุรถตู้โดยสารเนี่ย
ซึ่งเป็นรถตู้รับจ้างไม่ประจำทางคันนี้ มีนายจตุพัฒน์เบญจกุล
อายุห้าสิบห้าปีเป็นคนขับไปรับผู้โดยสารสิบสามคน
มาจากจังหวัดศรีสะเกดมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร
พอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้มันเป็นทางโค้ง
เผลารถด้านหลังขวามันหลุดก็เลยทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไป
เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย
คน สองในสิบสามบาดเจ็บสาหัสค่ะ